ที่จังหวัดตากกันหน่อยนะคะใครบอกปฏิหารไม่มีจริงมาดูข่าวนี้แล้วท่านจะเปลี่ยนใจนะคะ
คือคนที่เห็นเหตุการณ์เห็นสภาพจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ย
บอกเลยว่าคุณตาไม่น่าจะรอดไม่น่าจะรอดทานโทษนะคะ
ถึงขั้นว่ากู้ภัยลงพื้นที่เนี่ยไปหาศพแล้วค่ะ
จริงดูสภาพนะคะนี่คือความสูงนะคะเจ็ดเมตรด้วยกัน
นี่คือคอสะพานที่มันโดนน้ำกัดซ้อจนขาดนะคะ
มอเตอร์ไซค์ด้านล่างไหมคะเห็นหมวกกันน็อกไหมคะ
อ้าวแล้วคนขี่คนขับหายไปไหนคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ปี
สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะแกปีนกิ่งไม้ขึ้นมา
ด้านบนเดินชิวไร้รอยขีดขวนค่ะ
ใครจะไปนึกคะว่าตกคอสะพานความสูงเจ็ดเมตร
แล้วจะรอดตายปฏิหารแบบนี้โอ้โหคุณผู้ชมตรงนี้แหละค่ะ
ตรงนี้นะไหนคุณตาไหนทำไมยังไม่เห็นสักที
เดี๋ยวใจเย็นค่ะเดี๋ยวจะเห็นว่าแกเดินชิวมากเลย
เคล็ดขัดยอกเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
กู้ภัยอบตเชียงทองนะคะเขาได้รับแจ้งบอกว่า
มีคุณตาไปประสบอุบัติเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ตกคอสะพานตรงนี้
นี่ก็คือสะพานข้ามคลองวังเจ้าไทยทวีนะคะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่านี่แหละ
สิ่งที่เห็นคือมอเตอร์ไซค์กับหมวกกันน็อกแค่นี้นะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้ไฟฉายส่องเห็นไหม
ส่องอ้าวไหนอะไหนอะ
ไหนคุณตาเดี๋ยวค่ะคุณตาใส่เสื้อสีฟ้า
ชื่อว่าคุณตาเหม็งแซ่อั้งอายุเจ็ดสิบสี่ปีนี่ท่านนี้
คุณตา คุณตาอึดมากนี่คุณผู้ชมอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะคะ
ได้ตกลงไปไหมเนี่ย เหรอ ตกค่ะ
ตกลงไปทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งตัวคุณตาเลยนะคะ

คุณตาบอกว่าก็ปีนกิ่งไม้ขึ้นมานะปีนกิ่งไม้ขึ้นมา
รอดูนะคะว่าใส่พระอะไรหรือเปล่าค่ะ
คุณตาเล่าต่อบอกว่าคือสักประมาณหกโมงครึ่งเนี่ย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเพื่อกลับบ้านของตัวเอง
ออกจากบ้านญาติเพื่อกลับบ้านของตัวเอง
ขี่มาเรื่อยขี่มาคนเดียวพอถึงสะพานตรงนี้
เห็นแล้วแหละระยะสักประมาณสองเมตรว่าคอสะพานมันขาด
เบรกทันไหมไม่ทันแต่คุณผู้ชมบอกก่อนนะคะ
คุณตาบอกว่าขี่มาไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะมาก
ไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะก็เบรกไม่ทันอยู่ดี
ก็เบรกไม่ทันอยู่ดีคุณตาขึ้นมาแล้วเดินสบายใจแบบนี้
กู้ภัยบอกว่าไปตาไปส่งตาบอกไม่เป็นไรไม่ต้องส่ง
ไหวเดี๋ยวกลับเองนะคะตาบอกสบมสบายมากค่ะ โอ้โห

ไม่ได้มาแล้วโอ้โหไม่ทันก็กอดไปด้วยกันเลย

ไหน ไต่กิ่งไม้เนี่ยขึ้นมา มันเนี่ยกิ่งไม้

ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ได้เป็นไม่เป็น ไม่เป็นไรไม่ต้องไปส่งไม่เป็นไร เขาก็บอกว่าเขาไม่เป็นไร ไม่ได้ไอ้คืนนี้นะมัน พรุ่งนี้เช้าดิ
คุณตาชิวมากเลยอะจะไปส่งก็ไม่ให้ไปส่งอีกอะค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมแต่ประโยคหนึ่งที่หลุดจากปากคุณตาคืออะไรรู้ไหมคะ

สติไม่ได้ขาด สติไม่ได้ขาดสติเนี่ยสำคัญมากนะคะ

พยายามที่จะเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นให้ได้นะคะ

กู้ภัยก็น่าจะมาช่วยยกรถของคุณตานะคะ
นี่ก็เป็นอุบัติเหตุที่เอาให้ดูกันเช้านี้
แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะรอดแบบนี้นะ
ไม่แต่ว่าหน่วยงานอะไรที่เกี่ยวข้องที่ทำสะพานนี้

ใช่นี่คือสำคัญเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
คือน้ำมันไหลใช่ไหมคะมันกัดซ้อ
กลายเป็นว่าคอสะพานมันขาดแบบนั้น
คนที่เขาไม่รู้เขาก็ขี่แล้วก็ตกลงไปนะคะ